คุณผู้ชมนั่งดูเราอยู่เนี่ยมีคนอยู่ข้างไหม
เอากำปั้นไปชนกำปั้นหน่อยทำแล้วเท่
เอ้ยเอ้ย เออ ตอนนี้

ปัญหาน้ำท่วมปัญหาฝุ่นปัญหาจราจร

โอ้โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมเนี่ย อ่าใช่

ต้องแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการจริงนะ

ท่านไปรักษาอาการป่วยมาอาจจะผอมกว่าเดิมไปสักหน่อย

แต่ท่านบอกว่าหายป่วยแล้วลุยงานเลย
ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัด ขออภัยครับผู้ว่า

แล้วด้านอื่นด้วยโอ้โหดูผังเต็มเลย
โอ้โหเนี่ยฮะ
วิศวะทั้งคู่ไหมรู้สึกวิศวะทั้งคู่นะ
นะครับผู้ว่าชัดชาติเปิดเผยว่าเป็นการหารืออย่างไม่เป็นทางการนะครับ
โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยนะครับ
ช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นปัจจุบันกรมชลประทานเนี่ย
เป็นผู้ดูแลการบริหารจัดการน้ำซึ่งจะต้องมีการหารือเรื่องของการระบายน้ำ
ซึ่งทางจังหวัดบอกเดี๋ยวจะเป็นผู้ควบคุมกฎระเบียบต่าง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องสื่อสารมากขึ้น
เพื่อลดปัญหาแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนให้ทันเวลา
ท่านผู้ว่าชัชชาติบอกอีกว่าก้าวต่อไปมีแผนจะหารือกับผู้ว่า
จังหวัดปริมณฑลอะไรบ้างอะปฐุมธานีฉะเชิงเซานครปฐม
แล้วก็สมุทรปราการที่อยู่รอบกรุงเทพ
เดือนละครั้งจะเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วม
แล้วก็ยังมีการพูดคุยถึงปัญหาของมลพิษนะ
จากละอองฝุ่นนะครับจากการเผาชีวมวลแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรม
เพราะว่าฝุ่นจากปฐุมธานีส่งผลกระทบไปถึงกรุงเทพมหานคร
อีกเรื่องคือปัญหาการจราจรในพื้นที่รอยต่อของสองจังหวัดนะครับ
ซึ่งก็ต้องร่วมกันแก้ไข เช่นเดียวกับเรื่องผังเมือง
ผังเมืองก็สำคัญนะครับกำลังปรับผังเมืองอยู่
เพื่อรองรับนโยบายประสานงานให้เป็นโซนต่อเนื่องฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ขยับต่อมาที่กรุงเทพมหานคร

หมู่บ้านจัดสรรย่านรามอินทาเฮ้ยลิงบุกอะ
เออไม่ใช่ลบบุรีนะเนี่ย นี่ครับลิงบุกครับลิงเข้ามานะครับไปกินผลไม้ที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้ เออ
เกรงจะทำร้ายเด็กนะครับก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ดูหน้าใกล้ใกล้ดิ ดูหน้าใกล้ใกล้หน่อย เฮ้ยมันไม่ใช่ลิงในประเทศไทยเนี่ย
มันไม่เหมือนที่เจอที่ลบบุรีอะไรอย่างนี้

ผอฮะ ไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปไหนนะเอาโดน
โดนมึง เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย ตัวเลยครับท่าน ตอนนี้
มันมีอีกตัวหนึ่งนะไม่ใช่ตัวนี้นะมันจะมีอีกตัวหนึ่งสีขาวๆอะ
นั่นน่ะอยู่บนหลังคาบ้านฮะน่ะนั่นน่ะจะไปบ้านนี้แล้วน่ะ
ไม่งั้นให้มันอยู่ก่อนหนูเดินไปดูไอ้เขาจะเอาไอ้นี่มายิงป่ะ
เออ เนี่ยมีว่าหน้ามันแปลก ลิงแอฟริกา
นี่หมู่บ้านจัดสรรแถวรามอินทาจำได้ว่าเมื่อก่อนอ่านข่าว
ที่มินบุรีก็เจอลิงมาบุกเหมือนกัน นี่แหละฮะ
โอ้โหมันมาจากไหนอะอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้าน
ย่านชุมชนคลองสองต้นนุ่นเขตมีนบุรี นี่ไง
ประสบปัญหาลิงมาอารวาสเหมือนกันเลย
โอ้ไปถึงหมอล็อตแล้วหมอล็อตนายสัตวแพทย์นะครับ
นายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะฮะ
คือท่านบอกว่างงมากว่ามาได้ยังไงมาได้ยังไงเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นลิงจากต่างประเทศหลุดมาได้ยังไง

เนี่ยพวกนี้คือประเภทแบบชอบไงชอบประเภทเอาเอาของแปลกมาเลี้ยงอะ

ต่างประเทศอะแล้วมันจะวุ่นวายชาวบ้านเขานี่ครับลิงแปลก
มันคือ ลิงกังดำฮะหมอล็อตบอกลิงกังดำ

เกาะสุลาเวษีประเทศอินโดนีเซียนั่นนะฮะ
ขณะนี้ใกล้จะศูนย์พันแล้วนะถ้าใครพบเห็นแจ้งได้นะ
สายด่วนพิทักษ์ป่า หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคุณผู้ชมฮะ